ดูคลิปอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันตั้งแต่เช้ากันหน่อยนะคะ
รถเก๋งค่ะซิ่งพอซิ่งเสร็จปุ๊บรถตัวเองเนี่ยเสียหลักปลิดปลิวเคว้งคว้างหมุนสามร้อยหกสิบองศาไปฉลับ
ชนเข้ากับรถบรรทุกแล้วชิ่งไปชนกับบารีเออร์กลายเป็นคลิปนี้เชิญค่ะ

ไม่มีใครทำอะไรแกเลยนะคะแกทำตัวของแกเองคนขับรถเก่งนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรสาเหตุตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะคะแต่ว่าเอาคลิปนี้มาให้ดูเตือนใจกันหน่อยนะคะ
เพราะคนที่เขาใช้รถใช้ถนนร่วมทางกับเก๋งคันสีขาว
เขาบอกว่าเก๋งคันนี้ขับมาด้วยความเร็วมาก
นั่นแปลว่าอะไรอย่างน้อยเนี่ยเตือนสติค่ะ
อย่าขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนี่แหละ
เป็นสาเหตุที่เขาต้องมีการควบคุมลิมิตเรื่องของความเร็ว
นะคะ แล้วมอเตอร์เวย์เนี่ยเขาห้ามอะไรอย่างไหม

เออแช่ขวาเราเห็นประจำเลย
เดี๋ยวนี้กฎใหม่แล้วคะขับช้าแช่ขวา
นี่คุณเห็นนะคะแต่คันที่โชคดีคือกระบะดำกับเก๋งสีดำ
เพราะจังหวะที่เก๋งคันสีขาวเนี่ยชิ่งไปชนกับรถบรรทุกนะ
จังหวะที่เด้งไปชนกับบารีเออร์คุณดูนะจังหวะนี้เนี่ย เอ่อ เนี่ยค่ะ
พอชนปุ๊บอ่ากระบะดำหลบได้เก๋งดำหลบได้ค่ะ
ไม่กลายเป็นอุเบตซ้ำซ้อน ดีนะ
จุดเกิดเหตุอย่างที่คุณก๊อฟบอกไปบอกว่าเกิดขึ้นที่
มอเตอร์เวย์บริเวณทางเข้าคลองหลวงปฐุมธานีนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าเก๋งคันขาวขับมาอย่างเร็วอะค่ะ
โชคดีนะไม่มีชนใครซ้ำกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วก็คาดว่าคนขับเก๋งน่าจะไม่เป็นอะไรมาก
เพราะว่ารถเนี่ยดูนะคะมันไม่ถึงกับพลิกคว่ำ
แต่เศษชิ้นส่วนจากตัวรถหลุดออกเป็นชิ้นตกเกลื่อนถนน
จากแรงกระแทกกับรถบรรทุกแล้วก็ บารีเออร์ข้างทางนะคะ
ดูไว้เป็นอุทหรณ์ค่ะ